ในท้องที่ของสนพระชวังในกรุงเทพนี่แหละ
บ่ายที่ผ่านมานะครับ คือมีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้ไปโมโหอะไรใครมาไล่ละรานเข้าไปทั่วนะครับ
มีอยู่จุดจุดหนึ่งเป็นทางต่างระดับคู่ขนานลอยฟ้าบรมชาติบรมราชชนนีนะฮะ
ไปเจอกับจักรยานยนต์นะไปเจอจักรยานยนต์นะครับ
แล้วมีรถที่เขาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ไปดูนะฮะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ
แอมโทรถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งทันที

ครับมิตซูสีน้ำเงินกระบะสีขาวครับเชฟโรเลต สีขาวครับ สักครู่ครับ
สองทอพุเท่ายอยักษ์ หก หกศูนย์สามหนึ่งครับ อ่าใช่ครับกรุงเทพครับ
ใช่ครับตอนนี้เขากำลังหนีไปแล้วครับ อ่าตรงไปทางที่ อ่า
ตอนนี้ผมกำลังขับตามอยู่ตอนนี้เขากำลังตรงมุ่งหน้าไปทาง นี่
อืม แล้วก็ขับไป ค่ะ คือคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็โดนปาดมา อืม
นะแล้วกระบะคันนี้เชฟโรเลสสีขาวเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์เดี๋ยวดูคลิปอีกมุมหนึ่งนี่
ตรงนี้ฮะช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละแต่ว่านี่เป็นอีกมุมหนึ่ง
โอ้โห สาวหมัดใส่ไม่ยั้ง เห็นไหม แล้วขยะอยู่ไกลไกลตรงนี้นะ
คุณเขียนมาสอนรถก็เยอะเสียงรถเยอะเสียงตะโกนผู้ชายคนนี้
มาถึงกล้องมือถือของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะฮะ
มีปืนด้วยนะฮะคือนี่คือเสื้อดำคนนี้เนี่ยเขาพยายามเข้าไปช่วยห้าม
โดนถึงขั้นถอดหมวกกันน็อกไปเลยอะ

ส่วนผู้ชายเสื้อส้มเนี่ยคันสีส้มเนี่ยซึ่งเป็นรถส่งสินค้าเนี่ย
เขาโดนก่อนคนแรกเลยนะฮะ
คนผ่านไปผ่านมาก็เกิดอะไรขึ้น
แล้วกระบะคันนี้ก็ขับหลบหนีไป
นะฮะทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่บนทางต่างระดับคู่ขนานลอยฟ้า
บรมราชชนนีฝั่งขาเข้านะครับ
ก่อนถึงห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าฮะสักร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปแยกผ่านพิภพถนนเจริญกรุงนะ
ทำร้ายคู่กรณีไปเรื่อยฮะในท้องที่สอนอพระชวังนะครับ
เดี๋ยวดูภาพอีกมุมหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
จะเป็นจุดที่ขับรถนี่ฮะ ไปถึงแยกเนี่ย
คนก็แบบโอ้โหตอนนั้นชนเข้าไปทั่วนะฮะ
นู่นแล้วไปนู่นแล้วฮะ เห็นไหม ไปนู่นควันดำไปนู่น ค่ะ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ ค่ะ เนี่ยเนี่ยคันนี้ค่ะ
นู่นนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยตำรวจสามารถไล่ติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ชายคนนี้ได้นะฮะคนขับรถกระบะเดี๋ยวย้อนไปดูภาพตอนจับหน่อย
นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่เป็นภาพตอนพามาสอนอแล้วนี่
ต้องดูภาพนี้ก่อนนะฮะตอนไปไล่จับได้เนี่ย หมดท่าหมดสภาพเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ล็อกตัวไว้ได้แล้วนะครับ นายวศินอาจคงหารอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
เป็นชาวกาญจนบุรีรถกระบะคันนี้ครับที่ขับไล่ชนเข้าไปด้วยเนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วก็ไปทำร้ายเขาด้วยนะครับในหลายจุดหลายเหตุการณ์ นายวศินเนี่ย
อารมณ์เนี่ยดูโกรธอยู่ตลอดเวลาแล้วมีลักษณะท่าทางคล้ายกับ
จะเมาหรือเปล่านะให้การวกไปวนมาตลอดนะครับ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเป็นศูนย์นะฮะอ่า
คือไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้ดื่มเบียร์อะไรพวกนี้นะครับ
ก็ต้องไปตรวจหาพวกสารเสพติด ใช่ว่าเมาอย่างอื่นหรือเปล่าที่ไม่ใช่เหล้า
รอผลการตรวจปัสสาวะอยู่นะครับนี่คุมตัวมาก็ต้องเอาไปสงบสติอารมณ์ในห้องคุมขังก่อน
ของทางสอนอพระชวัง ผู้ชายคนนี้นะฮะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นอาการอย่างนี้นะครับ
วันนี้ก็ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปเจอนายวศิลป์เนี่ยคือท่าทางก็เหมือนที่ตำรวจบอกอะ
ยังดูให้การวกไปวนมายังพูดอะไรก็ดูแบบอารมณ์โกรธนะ
มียียวนด้วย คุณภูริพัฒน์ก็ถามว่าเออเป็นอะไรนะ
เขาบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่าเขาทะเลาะกับแฟนมา
ค่ะอ่าก็เลยเครียดนะเครียดก็เลยขับรถจะไปเยาวราชนะฮะ
ระหว่างทางเนี่ยเจอคันนั้นคันนี้เขาบอกว่าคันอื่นมาปาดมาชนเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหนะฮะ คือนายวศิลป์เนี่ยคุยไปคุยมาเนี่ย
พอคุณภูริพัฒน์ถามมากเขาบอกว่าพี่เอางี้ดีกว่า
พี่อยากเห็นอะไรเนี่ยพี่ไปดูกล้องวงจรปิดเอาเอง
เราก็บอกโอ้โหใจเย็นพยายามใจเย็นหน่อยคุยกันหน่อย
แต่ไปเสพสารเสพติดเสพยาอะไรมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดนะฮะ แต่สูบกัญชา ไม่ได้เสพยาเสพติดแต่สูบกัญชา
นะฮะแล้วคุยกับคุณภูริพัฒน์ยังไงต่อเดี๋ยวไปฟังนะฮะ
บอกผมโมโหเมียไง ครับ รู้เรื่องหรือเปล่าพี่ถามบ่อยวะ อ๋อโมโหเมีย เขาทำอะไรให้พี่อะถึง ปืนน่ะมาจากไหนอะ อ๋อปืนน่ะซื้อเอง ซื้อมานานหรือยัง ได้ทะเลาะอะไรกับเมียหรือเปล่า ผมซื้อผมเองครับ ครับ ไม่นานครับ โอ้ผมทะเลาะกันเรื่อยครับ แล้วทำไมถึงไปชกหลายคนได้

ใจเย็น
ใจเย็นๆพี่ใจเย็น นี่เล่นยา
อะไรไหม
อ๋อดูดกัญชามาด้วย ดูดไปเยอะไหมล่ะเมื่อ
โอ้โหพี่ไปนั่งดูพรุ่งนี้ไหมล่ะ ว่าผมดูมากี่ทีก็มีล่ะ อ๋อ โอเค โอเค นี่ โอ้ย นัก
ข่าวคืองงเลยไม่รู้จะตอบยังไงชวนไปดูกัญชาเนี่ยนะ

มันผิดกฎหมายนะครับ
ไม่ได้นะฮะ ผิดกฎหมายค่ะนี่ก็คือเศ

อย่างนี้ค่ะไปโดนตัวไหนมา

คันสีขาวของนายวศิลป์เนี่ยประกันมา
ครับประกันนี่ปวดหัวมึนตึ๊บเลยประ

คันเนี่ยปาดหน้าผมทั้งนั้นนะ
ผมก็เลยโมโหไงแต่ประกันบอกโอ้โห หนักอกหนักใจเหลือเกิน ค่ะ เป็นไงพี่ ผมรีบหน่อยพี่เฉียวครับ มัน มันหลายคันอยู่นะครับ อะไรครับ หลายคันอยู่นะที่เฉียวไปครับ ครับผม ไกล หลายคันพี่ แต่ผมลงไปดูก่อนมาเลย ให้ได้
อันนี้พี่รับผิดทุกคันเหรอ ไม่มีใครไปเบียดพี่หรือว่ายังไงฮะ มีมีปาดหน้าพี่ด้วยใช่ไหม มีปาดหน้าด้วย ทุกคันปาดหน้าหมด ครับ ทุกคันปาดหน้าพี่หมดนะ เอ้า

แต่รับผิดทุกคันนั่นแหละอะไรก็ไม่รู้คือเนี่ยฮะ
แล้วถ้าเมาแล้วประกันจะจ่ายให้ไหมล่ะนึกออกไหม
ก็ต้องดูว่าเขาทำประกันประเภทไหนใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นประเภทที่คุ้มครองคันอื่น
แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะยังไงใช่ไหม
ต้องจ่ายให้คันอื่นไปก่อนแล้วมาเรียกเก็บกับนายวศิลป์อะไรประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โห คือผู้ที่ เกี่ยวข้องอยู่ในเหตุการณ์ต่างเนี่ย

เริ่มจากนายวศิลป์เนี่ยขับรถกระบะนะครับ
มาจากถนนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
แล้วมาชนคันนี้ก่อนนี่พี่แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้นะครับ
แถวขนส่งสายใต้ใหม่ขาเข้านะครับ
หลังจากนั้นก็ลงมาแล้วก็เอาปืนเนี่ยมาขู่นะครับ
บอกว่าถ้าแน่จริงก็ตามมาแล้วขับกระบะหนีไปนะครับ
ไปถึงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าขาเข้า

คันที่ใส่เสื้อสีดำอีกนะครับ
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ยังไป ใช้ปืนเนี่ยข่มขู่เขาด้วย
สามารถไปสกัดจับติดตามจับกลุ่มตัวได้
ก็แจ้งข้อหาไปนะครับเรื่องของการ มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพกพาอาวุธปืนนะครับ
แล้วก็ต้องหาเรื่องของสารเสพติดด้วย
แต่เจ้าตัวเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์

อืม โอ้โห นะ โอ้โห แม่